เดี๋ยวเขามี การพูด อันนี้อันนี้อ่านได้เลยใช่ไหมขอบขอบคุณใช่ไหม ขอบคุณนะ
ขอบคุณข้อมูลจากทางหนังสือข่าวสดนะหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับ
หลังโดนหมายเรียกนะฮะ อ่าเนี่ยแหละครับ อืม
พร้อมด้วยทนายส่วนตัวก็คือทนายเจมส์เดินทางเข้าไปแจ้งความนะครับร้อง
พร้อมลงบันทึกประจำวันที่สนร่มเกล้าวันที่ สิบแปด เมษายนปี หกสี่
หลังนำข้อความของอดีตแฟนสาวที่ชื่อว่าน้องเกรซชลิตาเนี่ยนะครับ
เอามาโพสต์แฉดาราชายคนหนึ่ง
ถึงแม้ว่าเพจนั้นจะไม่ได้เอ่ยถึงชื่อพอสก็ตามแต่
แต่ก็มีการนำรูปของตนเองมาประกอบด้วย
แล้วก็มีชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์เชื่อมโยงว่าเป็นตนเอง
ทำให้คนเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องก็เข้าใจว่าเป็นตน

กระทั่งถูกเรียนคีย์บอร์ดเข้าไปคอมเมนต์สร้างความเชื่อมโยง
แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียกับตนเองเป็นอย่างมากนะครับผม
ต่อมาวันที่ยี่สิบปีหกเมษาหกสี่เนี่ยนะฮะ
พอสครับก็ได้มีการโพสต์ภาพหลักฐานการแจ้งความที่สนทองหล่อ
ที่เคยลงบันทึกเอาไว้เมื่อ๑๐มีนาคมปีหกสาม
พร้อมกระบุบอกว่า หนึ่งปีผ่านไปผมปล่อยผ่านทุกอย่างไม่เคยพาดพิงใครให้เสียหาย
แต่สำหรับใครบางคนเนี่ยนะฮะไม่ยอมจบตัวเองไม่กล้าออกหน้าก็ไปปั่นคนอื่นมาออก
ให้โดนคดีแทนผมบอกเลยคุณก็ไม่รอด จบในศาลแล้วกันคนอื่นต้องเดือดร้อนเพราะคุณภาพและเสียงครบ อืม
ความจริงเมื่อปีที่แล้ว คือทั้งหมดที่คุณพอสพิมพ์แบบนี้ ที่พูดแบบนี้นะฮะก็คือหมายความว่ากำลังจะฝากไปถึงคนอีกคนหนึ่ง
ซึ่งไม่ใช่ทางคุณเกรส ทุกคนไปเข้าใจว่าเป็นคุณเกรซทั้งหมด จำได้ไหมฮะ
เพราะเกรสเนี่ยออกมาฟาดพอส พอสออกมาบอกว่า จริงๆเรื่องนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับเกรซอืม
แต่มันไปเกี่ยวกับคนคนหนึ่งซึ่งไปปั่นให้เกรสเนี่ย ไปด่าเขา ถูกต้อง ใช่
พอสกำลังพูดถึงคนคนหนึ่งไปบอกไปปั่นเกรซให้เกรซกลับมาด่าเขา
พอสก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความเล่นงานคนคนนั้นแหละที่ไปทำให้เกรสนั้นมาด่าเขา

แล้วก็โพสต์ภาพที่ตนเองเนี่ยถือใบแจ้งความนะครับที่สนทองหล่อ
ระบุว่าผมไม่เคยใส่ร้ายใครก่อนถ้าวันหนึ่งผมต้องร้ายขอให้รู้ว่า
ผมไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มบาดแผลที่คุณทำกับผมเส้นเอ็นนิ้วขาดสองเส้นยังใช้การเหมือนเดิมไม่ได้
ทำร้ายร่างกายสะใจไม่พออีกเหรอยังไปปั่นหัวคนอื่นมาเกลียดผมอีก
จะทำร้ายจิตใจกันไปถึงไหนถ้าหยุดได้ก็ขอให้หยุดนะไม่อยากพากันไปกันมากกว่านี้เจ็บกันมามากพอแล้ว
แฮชแท็กไม่มีใครอยากขึ้นศาลถ้าไม่จำเป็น ขอบคุณที่เข้าใจนะครับ ฝากไว้ให้คนที่ชอบปั่น ครับ อือฮึ
ความจริงเมื่อปีที่แล้วเขาพยายามเน้นคำว่าปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วปีที่แล้ว
ถูกต้อง ถูกไหมฮะเขาจะเน้นอย่างนี้ตลอดเวลานะครับเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า
คือหลายคนก็กำลังงงนะครับว่าเป็นใครกันแน่นะครับ ว่าเป็นคุณเกรซหรือเปล่า
ปรากฏว่าล่าสุดมันไม่ใช่ อันนี้นะฮะล่าสุดไม่ใช่นะครับ
ปรากฏว่าทั้งหมดกระจ่างชัดขึ้นมานะครับเพราะว่าดาราสาวดาวพิมพ์ทอง
วัชิราคมอดีตแฟนสาวที่เพิ่งเลิกลาไปเมื่อปีหกสามก็คือปีที่แล้วเนี่ยแหละฮะ
ครับผม โพสต์ไอจีด้วยถ้อยความสุดเดือด
พร้อมกับภาพเอกสารหมายเรียกจากตำรวจที่อดีตแฟนหนุ่มก็คือพอสแจ้งความเธอในข้อหาทำร้ายร่างกาย
อ่าฮะแล้วก็ลงขึ้นมาบอกว่าขออภัยนะฮะไอ้ควาย
ผมขออนุญาตนะฮะ ลงเนี่ยข่าวสดเอามาลงเนี่ย ลงใน

คนที่ปั่นเกรสก็คือดาวพิมพ์ทอง

ล่าสุด ที่ไปแจ้งความก็ไม่ได้ไปแจ้งเกรซ ที่ไป

แล้วล่าสุดดาวก็ออกมาบอกเลยว่า

เขามีเขียนอธิบายเหมือนที่พี่หนุ่มพูดเด๊ะเลยว่าอ่า
มีบุคคลที่สามพี่หนุ่มเป็นคนเล่าอยู่

ให้ไปว่าเขาเขาต้องการฟ้องคนนี้

แต่จะเป็นการสาดเข้าหากันแล้ว

เพราะว่าหมายถึงเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม
มึงรอเจอหลักฐานที่กูมีได้เลย
แล้วก็ลงรูปเป็นแบบเอ่อนะฮะ

ที่พอสไปแจ้งเอาไว้ใช่ไหม

โปรดติดตามตอนต่อไป